งานมั่นของตะวริศนะคะที่ในวันนี้เนี่ยได้ควงคู่กับแฟนสาวเข้าพิธีมั่นที่จังหวัดภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

บอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เพิ่งจะมีข่าวดีก็คือดาราหนุ่มตะวริศกับแฟนสาวแอนวริษฐาที่เข้าพิธีมั่นที่บ้านเกิดของฝ่ายหญิงจังหวัดภูเก็ตโดยมีทิสาวริธิสานะคะดาราสาวเมบันทิตาไปร่วมแสดงความยินดีส่วนแต่งจริงค่ะเขาบอกว่าจัดแน่ๆปลายปีหน้าที่กรุงเทพมหานครนะคะ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในโลกโซเชียลที่เพื่อนๆเขาอัพกันเอาไว้ แต่ ว่าปลาย่ ปีหน้าเนี่ยจะเป็นพิธีงานแต่งที่ยิ่ง ใหญ่อย่าง แน่นอน เดี๋ยวภาพบรรยากาศเชื่อว่าสื่อมวลชนอย่างเราๆจะได้รับภาพมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะ คะใช ค่ะแต่งงานแล้ว อืม ค่ะเออนะ
ก็จัดที่กรุงเทพนะคะยังไงก็รอชมภาพกันแล้วกันนะคะ คุณผู้ชม ถูกต้องค่ะ